มาดูความน่ารักกันบ้างดีกว่านะคะความน่ารักที่ว่าก็คือความน่ารักของสาวเบลล่ารานีคุณผู้ชม
การันตีจากเพื่อนสนิทสาวเบลคณิตถาภรรยาของกล้องห้วยไร่
หลายคนงงเฮ้ยเบลล่ากับเบลคณิตถาเขาไปสนิทกันตอนไหนคุณผู้ชม
เออคืออย่างนี้นะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะพี่โน๊ตอุดมเขาจัดคอนเสิร์ตหมู่ใช่ไหม
ซึ่งคอนเสิร์ตหมู่เนี่ยเขาก็จะรวบรวมศิลปินดาราที่รักมาขึ้นเวที
หนึ่งในนั้นก็คือสาวเบลคณิตถาที่มาในพาร์ทของสาวหมอลำไง
ซึ่งเบลคณิตถาเนี่ยเล่าให้บันเทิงไทยรัฐของเราฟังนะคะว่า
ตอนแรกเนี่ยนะตอนเจอเบลล่าเนี่ยนะไม่กล้าแม้แต่จะคุยด้วยเลย

ถูกค่ะเขาเป็นนางเอกตัวท็อปแล้วก็ดังมาก
แต่พอหลังจากได้รู้จักกันเท่านั้นแหละโอ้โห
เบลคณิตถาเนี่ยบอกว่าเบลล่าเนี่ยนะคือนางเอกนางฟ้าตัวจริง
อกจากจะชอบทำบุญเหมือนกันแล้วเบลล่ายังติดดินอีกด้วยนะ
พูดภาษาอีสานก็เป็นด้วยเพราะว่าคุณแม่ของเบลล่าเนี่ย
เขาเป็นคนจังหวัดนครพนม ที่สำคัญค่ะเบลล่าเนี่ยยังเฉลยความลับด้วยว่า
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็ได้ร่วมทริปไปทำบุญด้วยกันบ่อย
เบลเนี่ยค่ะก็ขับรถจากจังหวัดสกลนครไปร่วมงานบุญครั้งนี้
ถึงกอทมเลยด้วยคุณผู้ชมเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
นางเอกในดวงใจแล้วแบบเกรงใจแบบสิถ่ายรูปอย่างสิกับบ่คือเขาก็เออยิ้มยิ้มยิ้มแย้มจังสิ
เพิ่นกับส่วนเบาเลิกหลังคอนเสิร์ตก็เลยกลายเป็นแบบ ใช่ค่ะมีชวนไปทำบุญต่าง
เพราะว่าเป็นสายบุญเหมือนกันนะคะพี่เบลล่าน่ารักมาก friendly จริงๆค่ะไม่ได้คิดว่าพี่เขาจะเป็นแบบนี้ ติดดิน
เนื่องจากเราแบบเกรงใจพี่เขาพี่เขาก็เรามาถ่ายรูปกันเรามาถ่ายรูปกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็มีไอดอลด้วยนะคะ ไอดอลของเขาก็คือคุณก้องห้วยไร่ เขาเป็นคนเสพติดตลกมากคุณเบลล่า
เขาจะแอบถ่ายคนที่แบบกำลังตลกเขาชอบความตลกมากเหมือนชีวิตเขาบอกว่าเขาเสพติดเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตลกมาก ความฮา
ความลับหมดเลย ชอบเป็นดิฉันดิฉันก็ดีใจนะระดับนางเอกเพิ่นกระส่วนว่าว เพื่อนก็ชวนคุยก่อนเลยอะ
น่ารักด้วยเนาะถึงว่าทำไมเจอเบลล่าทุกทีมีแต่ความสดใสนะคุณผู้ชมนะ
ไหนได้เจอสาวเบลคณิตถาแล้วก็เลยต้องขออัปเดตถึงผลงานเพลงใหม่บ้าง
เบลเนี่ยเขายืนยันนะคะว่าไม่ได้แขวนไมค์ลาวงการนะพี่
คือหลายคนเห็นว่าไปเลี้ยงลูกไง
ตอนนี้นะคะสาวเบลบอกว่ากำลังจะทำซิงเกิ้ลใหม่สไตล์หมอลำ
โดยทุกวันนี้ค่ะเบลเนี่ยมีงานจ้างทั้งร้องทั้งเต้นขึ้นเวทีประชัน

จกเงินออกทวนทวนจะร้องไห้

เป็นเพลงเร็วนะคะน่าจะปล่อยช่วงก่อนสงการค่ะ

ทำงานไปด้วยเฝ้าสามีไปด้วย